คุณผู้ชมคะพาไปดูภาพบรรยากาศที่วัดไซที่สมุทรสงครามกันหน่อย
หลายคนเห็นภาพแล้วเอ๊ะมีจัดงานอะไรหรือเปล่า
คนเยอะมากเลยแต่ไม่ใช่จัดงาน
ชาวบ้านในพื้นที่คนในชุมชนเขาถึงขั้นมาตั้งเวทีปราศัยเลยนะคะ
เขาไม่พอใจค่ะกับการแต่งตั้งท่านเจ้าอาวาสรูปใหม่ของวัดแห่งนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้มีการหารือกันกับทางคณะกรรมการของวัด
ไม่ได้มีการหารือกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
ถึงขั้นที่มีเจ้าหน้าที่ไปดูความสงบเรียบร้อยให้นะคะ
วัดไซที่ตำบลกระดังงาอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ก็มีชาวบ้านชุมชนวัดไซมารวมตัวกันนะคะมีนายสุรชาติไทยภักดีเปิดเวทีปราศัยเพราะไม่พอใจหลังพระครูสถิตกรมธรรมเจ้าคณะตำบลกระดังงาแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่
โดยไม่มีการเรียกประชุมคณะสงฆ์ของวัดไม่มีการเรียกประชุมชาวบ้าน
ทั้งที่วัดไซมีพระสงฆ์ที่มีความรู้แปลบาลีได้ถึงสองประโยคสอง

ญาติโยมก็มากันเป็นร้อยค่ะ
นี่ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
มีทางฝ่ายปกครองของจังหวัดของทางอำเภอมาช่วยดูนะคะ
คือเขาก็กลัวว่าจะมีการปะทะกันหรือว่ามีความรุนแรงอะไร
มีอสมมีโอ้โหตำรวจมา

ก็มีแค่เสียงโหร้องไม่พอใจท่านเจ้าอาวาสรูปใหม่เท่านั้น
ทีนี้ค่ะพระเทพสิทธิวิมลวัดคลองวานจังหวัดประจวบคิริขัน

ได้รับทราบเหตุการณ์ที่ชาวบ้านและคณะกรรมการวัด
ขอพบเพื่อแก้ไขปัญหานี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูแนวทางการแก้ไขหลังจากนี้ค่ะ
เพราะว่าเป็นพระจากวัดอื่นมาเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
คือการแต่งตั้งจ้าวาดวัดก็เป็นเรื่องของทางสงฆ์ก็จริงนะฮะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเจ้าอาวาสวัด
วัดก็ต้องอยู่ร่วมกับชาวบ้านแล้วก็ชุมชนนั่นแหละ